คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราไปดูกันที่สิงคโปร์นะครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักวิจัยสิงคโปร์นั้นเปิดเผยว่า
ไวรัสซิกาที่พบนั้นเป็นการพัฒนาสายพันธุ์มาจากพื้นถิ่นในประเทศ
ดังนั้นคนในพื้นที่ก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันไวรัสซิกาสายนี้ หรือว่าพันธุ์นี้อยู่แล้ว
ส่วนฟิลิปปินส์เองก็พบเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กระทรวงสาธารณสุขฟิลิปปินส์ยืนยันพบผู้ป่วยไวรัสซิกา
รายแรกของปีเมื่อวานนี้ เป็นหญิงวัย สี่สิบห้า ปีในเมืองอิโลอิโลทางภาคกลางของประเทศ
โดยระบุว่ามีโอกาสสูงที่หญิงคนดังกล่าวติดเชื้อจากในท้องถิ่น
เนื่องจากไม่มีประวัติเดินทางไปยังประเทศที่มีการระบาดของไวรัสซิกาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
อย่างไรก็ตามผู้ป่วยคนนี้ไม่ได้กำลังตั้งครรภ์
ส่วนก่อนหน้านี้ฟิลิปปินส์เคยพบผู้ป่วยติดเชื้อซิกาคนแรกของประเทศแล้วเมื่อปี สองพันห้า
ขณะที่สิงคโปร์ยืนยันว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาในประเทศล่าสุดพุ่งขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบแปด คนแล้ว
โดยเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
หลังจากมีการยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
และในจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดของสิงคโปร์มีหญิงตั้งครรภ์รวมอยู่ด้วยหนึ่งคน
ส่วนที่มาเลเซียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
มีการยืนยันพบผู้ป่วยซิการายแรก เป็นหญิงวัย ห้าสิบแปด ปีที่ติดเชื้อมาจากสิงคโปร์
และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการยืนยันพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิการายที่สอง
เป็นชายวัย หกสิบเอ็ด ปีในเมืองโกตากินาบาลู ซึ่งเป็นผู้ป่วยคนแรกที่ติดเชื้อซิกาจากในท้องถิ่น
ขณะที่อินโดนีเซียยังไม่มีรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อซิกาภายในประเทศ
อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียระบุว่า
ขณะนี้ทางการไม่สามารถตรวจทุกคนที่ต้องสงสัยว่าอาจติดเชื้อไวรัสซิกาได้
เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูง
ขณะที่ในอินโดนีเซียยังมีโรคอื่นจากยุงที่น่ากังวลมากกว่า
ไข้เลือดออกที่อันตรายและระบาดอย่างแพร่หลายกว่า
ทางการจึงจำเป็นต้องจัดสรรทรัพยากรไว้ควบคุมโรคดังกล่าว
องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดของไวรัสซิกาซึ่งมียุงลายเป็นพาหะ
เป็นภาวะฉุกเฉินสาธารณสุขระหว่างประเทศ
โดยไวรัสนี้ระบาดหนักในแถบอเมริกาใต้และแคริเบียน
ผู้ติดเชื้อซิกาจะมีอาการไข้ มีผื่นปวดข้อปวดศีรษะ
แต่อาการสามารถทุเลาได้หากได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี
ส่วนกรณีที่ผู้ติดเชื้อซิกาเป็นหญิงตั้งคัน
ไวรัสนี้อาจส่งผลให้ทารกที่เกิดมามีภาวะศีรษะเล็กผิดปกติ
และอาจมีความผิดปกติอื่นของสมอง
โดยงานด้านสาธารณสุขต่างจึงแนะนำให้ป้องกันไวรัสซิกา
โดยกำจัดแหล่งเพาะพันธุยุงลาย รวมถึงป้องกันตัวเองจากการถูกยุงกัด
และหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการระบาดของไวรัสซิกา
อย่างไรก็ตามนักวิจัยของสิงคโปร์ระบุว่า
จากการตรวจเชื้อไวรัสซิกาในผู้ป่วยสองรายของสิงคโปร์พบว่า
เป็นไวรัสที่เกิดจากการพัฒนาของเชื้อในท้องถิ่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ไม่ได้ติดจากไวรัสซิกาที่ระบาดในอเมริกาใต้
ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสสูงที่คนในพื้นที่
จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัสสายพันธุ์นี้อยู่แล้ว
ขณะที่ภาวะศีรษะเล็กผิดปกติในเด็กแรกเกิด
แบบที่พบในอเมริกาใต้ก็อาจเกิดขึ้นได้น้อยกว่า ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน